มาดูต่อกันที่เรื่องราวดีกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ใกล้จะถึงวันแม่แล้วแล้วก็เป็นประจำทุกปีค่ะ
ที่จะมีโครงการอาหารพระราชทานนั่นเองนะคะ

แก่ผู้เดินทางที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ

สำหรับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมและเหล่าคนบันเทิงค่ะ
ในปีนี้นะคะก็นำทีมโดยสองพระนางแห่งวิกหมอชิดค่ะ
น้องนาวที่สานาทแล้วก็เข้มหัสวีนะคะ

ที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการดีครั้งนี้นะคะ
แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ทั้งคู่
กลายเป็นพระนางขวัญใจแฟนละครคู่ใหม่

ฝ่ายหญิงเนี่ยถูกจับตามองเลยว่าเป็นเจ๊ดันฝ่ายชายค่ะ
ซึ่งก็เป็นพระเอกน้องใหม่แกะกล่องนะคะ

น้องนาวจะว่ายังไงไปฟังจากปากเจ๊ดันคนนี้เลยค่ะ

ก็เหมือนพี่นาวเข้ามาแรกนั่นแหละค่ะ

ซึ่งน้องเขาก็เหมือนกันมันไม่มีใครเป็นเจ๊ดันใครหรอก

อย่างฉากเลิฟซีนมีเกร็งไหมคะ?

ครับ

เพราะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบล่วงเกิน
หรือว่าไปตั้งใจไปแต๊อัง
เราเราทำอยู่ในเนื้องาน
แต่ถ้าเจอก็ขอโทษแหละ
ไม่ว่าค่ะ เรื่องการแสดงเราไม่ว่ากันอยู่แล้วค่ะ ต้อง ช่วยๆกันสนับสนุนแหละน้องใหม่มาก็ต้องอยากให้รุ่นพี่ๆเนี่ยคอยผลักคอยดันเป็นธรรมดานะ คะ อืมใช่ค่ะ อืม ใช่ แต่จะผลักจะดันแบบหลับหูหลับตามันก็ไม่ได้ คนเขาก็ต้องมีฝีมือด้วยเหมือนกันนะ คะ